สิบสอง เดือน สิบเอ็ด ครับก็เป็นฤกษ์ดีของหลายๆคนนะฮะ
ที่ตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัฒน์ครับ
เช่นเดียวกันกับลูกชายบ้านนี้ที่ปราจีนบุรีครับ
บวชทั้งทีจัดงานใหญ่ไปเลยครับ
ระดับประเทศนะ แล้ววันนี้โปรยทานนี่อลังการมาก ค่ะ
ไปดูกับตาครับว่าอลังการขนาดไหนฮะ

คือชาวบ้านนับพันมาร่วมงานบวชของ

ขึ้นเครนโปรยทานไปเลยฮะ
โปรยทานธรรมดาโลกไม่จำเห็นไหมครับแล้วแบงค์มีทั้งแบงค์ย่อยแบงค์ใหญ่
ฮะใหญ่สุดก็คือแบงค์เทาแบงค์พันนี่แหละฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ดิฉันดูภาพตอนน้ำแบงค์มันปลิวสิ เนี่ยครับโอ้โห
กระโดดคว้ากันเลยครับหนุบตับหนุบตับนะฮะคนโชคดีก็ได้ หนึ่งพัน บ้าง
บางคนได้พันห้าบางคนได้สองพันก็มีนะครับ
เจ้าภาพบอกว่าคือโควิดระบาดก่อนหน้านี้เข้าใจความทุกข์ยากก็เลยอะ
เงินรวมแล้วก็ประมาณสักแสนกว่าเกือบสองแสนเอามาโปรยทาน
ช่วยเหลือชาวบ้านเท่าที่ช่วยได้พี่ด้านขวานี่เป็นหนึ่งในคนที่ได้เงินประมาณ
น่าจะ พันห้า ขั้นต่ำหรืออาจจะ สองพัน เดี๋ยวเขาโชว์แบงค์ให้ดู
อันนี้นี่สองพันป่ะใช่ไหม แบงค์เทานะ
อาจจะแบบว่าเออมุมนี้ได้เสร็จปุ๊บสลับมุมได้อีกฮะ

ดีจริงอนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับพระบวชใหม่คุณจิรวินนะครับ
แล้วก็อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพด้วยแล้วก็ยินดีกับชาวบ้านด้วยนะครับ